แม่ตำรวจทำหน้าที่ในช่วงของโควิด สิบเก้า
ก็ได้รับเบี้ยเลี้ยงในการปฏิบัติงาน
ซึ่งเขาเพิ่งจะมีการแบ่งกันตอนนี้นะฮะ
ก็ตำรวจของสพคหงษ์แต่ละคน
โดยเฉพาะชั้นประทวนก็จะได้คนละสักหมื่นสอง
แต่ปรากฏว่ามีตำรวจนายหนึ่งแหมถูกตั้งด่านฮะ

ศรีภรรยาเมียนี่แหละ
พอตำรวจท่านนี้ได้รับเงินไปหมื่นสอง
เอาศรีภรรยาตั้งด่านมาเอาเงินมาเก็บไว้ที่นี่ไหม

เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลกันนะครับ
ที่สพคหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือตำรวจทั้งโรงพักจำนวน๑๑๖นาย

เนื่องจากพันธ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสงภูมิกับการสพคหงษ์
ได้จัดสรรเงินสดให้คนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทใส่ซองไว้แบบนี้
เพื่อเป็นเงินเบี้ยเลี้ยงในการปฏิบัติหน้าที่
ในช่วงสถานการณ์โควิดตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ที่รัฐบาลมอบให้แต่ละโรงพักเพื่อช่วยเหลือตำรวจ
สร้างความดีใจให้กับตำรวจทั้งโรงพักเลยนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์บอกว่าทางสพคหงษ์
ก็ได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงโดยรวมทั้งหมดนะหนึ่งล้านสี่แสนบาท

ร่วมกันว่าจะแบ่งเงินให้ตำรวจทุกนายเท่ากัน
ไม่ว่าจะชั้นยศไหนก็ตามเอาไปเลยคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เอาเงินสดใส่ซองให้เรียบร้อยเลยนะฮะ
แต่ปรากฏว่าตำรวจหลายนายที่ดีใจ
แหมดีใจได้เพียงไม่นาน
เพราะปรากฏว่าเรื่องการแจกเงินเบี้ยเลี้ยงคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั้น
ทางแอดมินเพจสพคหงษ์นำภาพ แล้วก็รายละเอียด
มาโพสต์ไว้ แหมตำรวจบางนายบอกว่า
อุตส่าห์จะกักจะเก็บไว้ซะหน่อยจะ เก็บไว้ใต้หมอน อ๋อ เออ
เอาไว้แอบซ่อนที่ไหนดีซ่อนภรรยาคุณ
คือทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ใช่ไหม
มินเพจเนี่ยเขาไวเขาโพสต์เรื่องราวนี้
แล้วก็เมียเนี่ยไวยิ่งกว่าคือเห็นโพสต์ถูกไหม
เออนะฮะเมียของตำรวจนะฮะ
ติดตามเพจของสพคหงอยู่แล้ว รู้เรื่องทั้งหมดเลยนะครับ ค่ะ
ก็เลยตั้งด่านไว้ที่บ้านเลยบอกผัวจ๋า
วันนี้ได้เงินมาใช่ไหมจ๊ะมาให้เมียเก็บไว้เถอะ
เดี๋ยวเมียจัดสรรให้อีกทีหนึ่งนะผัวไปสักพันหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ

หรือว่าทางด้านของภูมิกับการสพคหงษ์ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
แม้ว่าบางคนจะพยายามไม่ให้เมียรู้แต่สุดท้ายก็ปิดไม่มิด
ความแตกเพราะว่าเพจสพคหงษ์เอาภาพรายละเอียดไปลง
แล้วก็บางคนแม้จะบอกเมียตรงแต่ก็บอกว่าได้แค่หนึ่งหมื่นบาท
อุตส่าห์จะกักไว้สัก สองพัน บาทแต่ก็ไม่รอดนะฮะ
เพราะเมียรู้เรื่องหมดแล้วจึงต้องยอมควักทั้งซองออกมาให้เมียเก็บไว้นะฮะ
นายตำรวจคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังแบบขำนะ
คือพี่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นเงินในครอบครัวนะครับ

ตอนแรกยังไม่รู้ว่าเมียรู้เรื่องแล้ว

พี่ขาวันนี้มีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์มีเรื่องอะไรให้ดีใจไหม
เนี่ยทางตำรวจนายนี้ก็บอกเพียงว่า
เรียกประชุมตามปกติเท่านั้นเอง
ก็มีการประชุมงานกันนี่แหละ ค่ะ
แล้วไม่มีเรื่องอะไรอีกเหรอครับหัวขา
ทางตำรวจนายนี้บอกไม่มีก็แค่ประชุมกัน

เมียบอกแต่รู้แล้วนะนี่
เพจเนี่ยขึ้นแล้ว
แบบนี้แหละคุณสืบสกุลเรียกว่าจำนวนต่อหลักฐาน
ใช่ฮะตำรวจนายนี้ก็เลยต้องเอาของกลางเนี่ย

ก็ได้ควักซองออกมาเอาไปให้เธอหมดเลย

สองก็ต้องให้หมดนะฮะทีนี้เรื่องของการจัดสรรก็เป็นเรื่องของเขานะ

แต่เชื่อเถอะพี่ตำรวจเชื่อเมียแล้วเจริญเชื่อเมียแล้วก้าวหน้า